คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของขโมยขโจรเข้าเนี่ยมันก็มีเยอะ
เรื่องของอุบัติหงอุบัติเหตุมันก็มีเยอะเหมือนกัน
เราย้ำเราบอกคุณผู้ชมกันเสมอเลยนะว่าให้มีสติก่อนสตาร์ท
และที่สำคัญเมาก็ไม่ขับ

เพราะว่าอุบัติเหตุที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปเนี่ย

แต่จู่รถกระบะคันหนึ่งเนี่ย
ก็ขับมาแล้วก็พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็พุ่งไปชนรถคันอื่นอีก
ทำให้เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมาย
มีผู้บาดเจ็บถึงสามรายเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมดูนะภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณปั๊มน้ำมันปอตทนะคะ

สังเกตนี่ขับมาดีไปชนเขาทำไม
แล้วก็พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนรถคันอื่นอีกหลายคันเลย
เสียหลักมันเป็นทางตรงด้วยนะ แต่ขับมาเร็ว หวัดเสียวนะ
เสียหลักไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์แล้วชนเสร็จไม่พอ
ภาพเมื่อสักครู่คือข้ามเกาะกลางถนนไปพุ่งชนรถคันอื่นอีก
ทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเลยรถที่อยู่บริเวณตรงนั้นถูกชนค่ะ
พังเสียหายไปถึงห้าคันครับ
การจราจรบนถนนตรงนั้นนะบริเวณนั้นมันเป็นแยกด้วยคุณ
ติดขัดยาวไปเป็นกิโลอะค่ะยาวไปกิโลนึงอะคุณ

เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบเข้าไปทำการตรวจสอบ
พบว่ารถยนต์กระบะเชฟโรเลตสีเทาดำหมายเลขทะเบียนกไก่งองูห้าหนึ่งสี่เจ็ดยโสธร
เจอรถเนี่ยคันนี้ในสภาพแบบนี้แล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนมา
แล้วก็ชนอยู่กับรถเก๋งสีบลอนหมายเลขทะเบียนกไก่งองูแปดสองแปดหก ยโสธรครับ
คุณดูสิคะแล้วก็ไปชนกับรถกระบะโตโยต้าสนสองศูนย์เจ็ดกรุงเทพอีกยังไม่หมดนะคะ

ยังมีรถกระบะมิดซูบิชิสีแดงหมายเลขทะเบียนบมแปดหนึ่งหนึ่งอุบลราชธานี
ที่จอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่บริเวณนั้นได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน

มีร่องรอยการเฉียวชนจากด้านท้ายอีก

แรกเนี่ยพุ่งชนมอเตอร์ไซคันแรกป๊าบแล้วเสียหลักข้ามเกาะกลางถนน
แล้วไปชนรถที่จอดติดแยกไฟแดงอยู่อีก

โอ้โหคุณค่ะมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามรายอย่างที่บอกไป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทันที
ส่วนเจ้าของรถกระบะที่ขับชน
ชื่อว่านายธวัชชัยนามโสภาอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณใบหน้าแล้วก็ปาก
แล้วก็มีแรงกระแทกบริเวณหน้าอกด้วย
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของนายธวัชชัยก่อนเลย
พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย สามสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าถือว่าไม่เกินกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด
กำหนดเอาไว้ที่ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ก็มันมีไงมีระดับแอลกอฮอลถึงแม้ว่าจะไม่ถึงเกณฑ์
แต่มีแอลกอฮอล์อยู่นะคะแปลว่าคุณดื่มมาแหละ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เพราะอะไรนั้น
นายธวัชชัยยังไม่สามารถที่จะให้การกับเจ้าหน้าที่ได้
ก็เลยต้องลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานกันก่อน
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
อันตรายมากคุณผู้ชมคือแค่ขับรถมาด้วยความเร็วที่เกินกำหนด
ก็อันตรายแล้วเพราะว่าเห็นไหมว่าพุ่งมาด้วยความเร็ว
แล้วเป็นทางตรงเองนะและที่สำคัญคุณเนี่ยดื่มมาแน่
เพราะว่าวัดปริมาณแอลกอฮอลแล้วมันมีถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึงห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็น
แต่ว่าคุณดื่มมาใช่ไหม
ก็อาจจะให้สมรรถนะในการควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่ดีเท่าที่ควร
ถูกค่ะคุณเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าคุณดื่มสุราทำให้ความสามารถในการขับขี่ยานผ่านะมันลดลงอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่ามันจะน้อยหรือมันจะมากมันลดอยู่แล้ว
เมื่อไหร่ที่คุณดื่มนั่นแหละเกิดอุบัติเหตุแล้วให้คิดแบบนี้
เพราะฉะนั้นอย่างที่เรารู้กันดีเมาก็ไม่ขับ
ใช่ส่วนใหญ่คนที่ขับจะคิดว่าตัวเองไหวคิดว่าตัวเองโอเคยังได้อยู่

เพราะมันเสี้ยววินาทีที่เกิดแบบนี้มันไม่ได้เจ็บแค่เราคนอื่นก็
ได้รับบาดเจ็บกันไปสามรายแล้วรถเนี่ยอยู่เฉยก็มาโดนคนที่แบบดื่มสุราดื่มแอลกอฮอล์มาชนไป
ที่เรามาเตือนกันเป็นประจำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ